มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้ก็ต้องระวังค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกแล้วที่ชนบุรีคุณผู้ชมผู้หญิงคนนึงต้องบอกว่าช้ำใจเลยค่ะ
คือรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งทาง เฟซบุ๊ก ก็พูดคุยกันนะคะคือรู้ตัวอีกทีนึง หลังจากที่เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะแล้วก็มาอยู่ด้วยกันนะคะสองสาม
วันนี้แหละเพื่อนชายคนนี้ขับรถของเธอหายไปเลยค่ะ แล้วพอไปสืบประวัติดูปรากฏว่าทำแบบนี้มาหลายครั้งมีหมายจับ ในการก่อเหตุลักษณะแบบนี้อย่างโชคโชนเลย โอ้โห
เนี่ยค่ะทะเบียนชลบุรีใครพบเจอช่วยแจ้งเบาะแสไปด้วยนะคะเธอบอกมีรางวัลให้สำหรับคนที่แจ้งเบาะแสเธอด้วยเพราะว่ารถคันนี้ถูกผู้ชายคนหนึ่งขับหายไปเลยค่ะ
ครั้งแรกโดยเจอกันมาสามครั้งแล้วด้วยนะอะก็ให้นอนวันที่รถหายเธอบอกเธอไปกินเลี้ยงที่บริษัทกลับถึงบ้านผู้ชายคนนี้ขอยืมรถไปซื้อ
ข้าวก็ไม่ได้ให้นะเมาวันนั้นก็เก็บกุญแจเอาไว้ด้วยแต่ตื่นเช้ามาก็พบว่า
พี่เอง ว่าขอยืมรถไปเซเว่นพี่บอกว่าไม่แต่พี่ขอ
คิดพี่คือว่าพี่เก็บกุญแจแล้วความ
คิดพี่นะแล้วพี่ก็ขึ้นไปนอนพี่ก็หลับ
พี่ล็อกประตูอยู่แล้วพี่ก็กลัวเขาอยู่เหมือนกัน เออแล้วพี่ก็ขึ้นไปพี่ก็หลับประมาณเจ็ดโมงพี่ก็ลงมา
พี่หิวน้ำพี่ก็ลงมา พี่ก็ตกใจทำไมรถโล่ง
พี่ก็เปิดเห็นประตูมันเปิดนี่แหละพี่มีเบอร์เขาอยู่ใช่ไหมพี่ก็โทรไปแต่มันบล็อกเบอร์พี่พี่ก็เอะใจพี่ก็เข้าไปดูหน้าเฟซแล้วมันบล็อกเฟซพี่ เนี่ยค่ะ
แล้วก็พอไปตรวจประวัติปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
มีหมายจับด้วยนะคะนี่แหละค่ะตำรวจสืบสวนสพนขาม
ตอนนี้ก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จริงรู้จักกันทางเฟซบุ๊กเนี่ยตรวจสอบประวัติก่อนก็ดีนะคะ
คือถ้าเห็นประวัติก่อนก็คงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
หลอกอย่างใจเย็นจริง ใจเย็นเลยค่ะต้องเจอกันสามครั้งจนไว้ใจเลยนะคะ